คุณผู้ชมนะคะมาดูกันดีกว่าวันนี้อย่าลืมนะคะว่าเป็นวันรวยของทุกคนค่ะ
ต้องบอกว่าโค้งสุดท้ายจริงค่ะบันเทิงไทยรัฐรวบรวมมาให้ดูกันเลยนะคะ
เริ่มกันที่คนแรกนะคะลูกทุ่งสาวคุณนุษย์วิลาวันคุณผู้ชม
เดินทางไปร่วมทำบุญครบรอบ สามสิบ ปีนะคะ ของราชินีหมอลำฮันนี่ศรีอีสานนะคะ
เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
มีการจับลูกปิงปองด้วยจะเป็นอะไรนั้นไปชมเลยค่ะ
อีกท่านหนึ่งนะคะคุณแม่สุนารีราชศรีมาค่ะโพสต์เมื่อเช้าสดร้อนเลยค่ะ
เป็นภาพตัวเลขนะคะที่มาจากทูบกำยานค่ะ
เป๊ะมากโอ้โหในดวงใจดิฉันเหมือนกันนะคะ

แผงลอตเตอรี่เลยคุณผู้ชมนะคะมีตัวเลขไหนบ้างดูค่ะคุณผู้ชมดิฉัน
นึกว่าขายลอตเตอรี่เองอ๋อที่อั้นหมายถึงว่า

จริงนะคะไม่รู้ว่าตัวเลขเนี่ยคือไปดูลอตเตอรี่แล้วจะมีแบบนี้หรือเปล่าเนาะ
ปิดท้ายกันที่พิธีกรคนนี้ค่ะพี่บ๊วยค่ะพี่บ๊วยเชษฐวุฒิค่ะนะคะ
ดูเหมือนว่าตอนนี้จะขึ้นแท่นเป็นเจ้าพ่อให้โชคแล้วค่ะ
ล่าสุดโพสต์นี้เลยค่ะไปจุดประทัดมาค่ะ
เลขประทัดก็คือ สองห้าสี่สองสอง พร้อมเขียนแคปชั่นแบบกลัวมาก

แฮชแท็กเจโบตันแฮชแท็กอาจารย์บวยนี่
แถมทูปที่ผมจุดหน้าพระธาตุพนมอีกนิดนึงด้วยนะคะ

โค้งสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดค่ะ
ใช่ค่ะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะวันนี้